คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเห็นใจพนักงานดับเพลิงท่านนี้จริงค่ะ
ปกติพนักงานดับเพลิงก็จะไปช่วยดับไฟไหม้นะคะตามสถานที่ต่าง
แต่ว่าครั้งนี้ที่เกิดเหตุคือบ้านของเขาเองค่ะ
แล้วหนำซ้ำเนี่ยนะคะก็เกิดความสูญเสียด้วย
เพราะว่าระหว่างที่ไฟไหม้นั้นลูกชายที่ป่วยเป็นออทิสติกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เสียชีวิตในกองเพลิงค่ะ
นี่คือภาพเมื่อตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ซึ่งดับเพลิงเนี่ยก็ระดม
รถน้ำมาดับไฟกันนะคะ
เพื่อไม่ให้ลามไปในพื้นที่ใกล้เคียง
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นไม้
เพราะฉะนั้นก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ
บ้านเนี่ยถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังค่ะ
ควบคุมเพลิงอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ

เป็นบ้านของคุณประทีปสุวรรณโชธค่ะ
เป็นพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลแม่ลาว

เขาไปเข้าเวรนี่แหละนะเข้าเวรประจำวัน
มีนายกล้องพบลูกชายอายุสิบแปดปี
ซึ่งป่วยออทิสติกอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ปรากฏว่าได้รับแจ้งไฟไหม้ก็มาดับเพลิงนะคะ
แล้วก็พบกับเรื่องเศร้าซ้ำสอง
เมื่อลูกชายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงนะคะ
คุณประทีบบอกว่าเมื่อคืนต้องไปเข้าเวร
ก็เลยให้ลูกชายอยู่บ้านคนเดียวตั้งแต่ตอนหัวค่ำนะครับ
ปู่กับย่าเนี่ยก็อยู่อีกบ้านหลังนึงไม่ไกลกัน
แล้วตอนนั้นปู่เป็นคนเห็นค่ะว่าไฟไหม้บ้าน
ก็เลยโทรแจ้งเข้าใจว่าลูกที่อยู่บ้านคนเดียว
คงจะนอนหลับสนิทแล้วก็สำลักควันจนเสียชีวิตค่ะ
คือทางคุณประทีพบอกว่ารู้สึกช็อกนะคะ
เมื่อเข้าไปเข้าไปในบ้านเนี่ยแล้วเห็นร่างของลูกชายก็ทำอะไรไม่ถูก
คือรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดสิ้นค่ะ
ลูกชายเนอะอายุเท่าไหร่ครับ อืมเขาเป็นคือเขาเขาออกมาไม่ทันหรือว่ายังไงครับที่เขาแจ้ง ครับเขาอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ อืม สิบแปด ทัน ครับรับแล้วครับ เสียใจผมเงียบเลย ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
คือสาเหตุคาดกันว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่เดี๋ยวคงต้องรอให้ทางพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ